คุณหญิงสุดารัฐครับทีนี้ ทางก้าวไกลเนี่ยวันนี้เขาก็เขาก็พูดชัดเจน
แต่เขาบอกว่าเขาก็จะไปผลักดันในนามของพักของเขา

มันก็มีคำถามกลับมาว่าเอาแล้วมันต่างกันยังไง
คุณก็เป็นพักร่วมรัฐบาลเป็นแกนนำพักรัฐบาลแล้วไปแก้ไขตรงนี้
มันจะต่างกับการที่ พักร่วมบอกว่าอาจจะไม่มีไม่มีเรื่องหนึ่ง
ก็ต่างค่ะก็อย่างก็ขยายความจากที่ท่านเสรีพูดนะคะ
ว่าถ้าเข้าไปแล้วเราจะทำเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องสามร่วมกัน
ถ้าสมมุติว่าก้าวไกลเขาจะเสนอการแก้ไขมาตราหนึ่ง
ก็เป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลนะคะที่ที่จะเสนอ

ใช่แล้วก็อย่างที่ท่านเสรีพูดเมื่อสักครู่นี้ว่า
เราสองพัก ก็ มีสิทธิ์ที่ไม่เห็นด้วยแล้วไม่ได้ยกมือ
ถูกไหมคะ อ่าค่ะ ดังนั้นมันมันจะต่างกันตรงนี้ ที่ ครับ อ่า
ต้องมาทำด้วยกัน เราจะผลักดันไปด้วยกัน
ดันด้วยกัน ในฐานะเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่แล้วเก้าพรรคเนี่ย
พรรคไทยสร้างไทยอยากเสนอ กฎหมายซึ่งเราเสนอไปแล้ว
เราจะผลักดันการแขวน กฎหมายเกี่ยวกับใบอนุญาต หนึ่งพันสี่ร้อย ฉบับ
ยกให้กับเราแต่ไม่เห็นด้วย มันก็ไม่ผ่านก็เท่านั้นเอง
พี่เสรีอาจจะมีอีกกฎหมายหนึ่งอย่างของเราเนี่ยมีกฎหมายสี่ฉบับ
ซึ่งแต่เราก็ต้องไปโน้มน้าวเขาว่ากฎหมายนี้มันดี
สำหรับผู้ประกอบการตัวเล็กๆนะยกเลิกแขวนหรือพักใช้ใบอนุญาต หนึ่งพันสี่ร้อย ฉบับ
เห็นด้วยกับเราหน่อยช่วยยกมือให้เราหน่อยเราก็ต้องไปล็อบบี้กัน
ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเห็นด้วยกันไหมแก่ประชาชน
ถ้าเขาเห็นด้วยกับกฎหมายนี้ของพรรคไทยสร้างไทยเขาก็ยกมือนะคะ
ก็แล้วแต่จุดยืนของแต่ละพักแล้วว่าจะเป็นอย่างไร
อย่างไทยสร้างไทยเราบอกเราไม่ไม่ไม่ยกเลิกเราไม่แก้
คือคือคงไม่สามารถที่จะเอากฎหมายที่จะเสนอหรือจะแก้ไขของทุกภาคการเมืองเนี่ย
แต่จะทำงานด้วยกันในฐานะรัฐบาลในฐานะคอรมอยังไงเนี่ย
อันนี้มาคุยกันได้ แล้วคุณก็ไปผลักดันเรื่องต่างๆ ที่อยู่นอก อ่า ตามที่เราตกลงกัน ตามที่เรา
อะไรที่เราตกลงกันเราก็ต้องทำร่วมกันใช่ไหมคะ ครับ
ว่าจะจะเห็นด้วยจะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุน
อย่างไทยสร้างไทยแน่นอนเข้าไปเราก็ต้องเสนอ
เราก็ต้องผลักดันสี่กฎหมายที่เราไปส่งไปแล้ว
พักใช้ใบอนุญาต หนึ่งพันสี่ร้อย ฉบับ บำนาญประชาชน สามพัน บาท ครับ
มันซึ่งอาจจะคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเราก็ไม่รู้